โซเชียลมีเดียเขาก็แชร์กันด้วยนะคะ
เป็นเรื่องราวความน่ารักของคู่รักคู่หนึ่ง
ผู้ชายเขาเซอร์ไพรส์ผู้หญิงด้วยกัน
ช่วยตามหาคุณพ่อที่พลัดพรากจากกันกว่า ยี่สิบหก ปี
และในที่สุดเขาก็ได้เจอกันคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวความน่าทราบซึ้งใจนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายคนนี้คือพ่อลูกกัน
ไม่ได้เจอกันมากว่า ยี่สิบหก ปีนะคะ

เป็นเรื่องราวที่แสนน่าประทับใจค่ะ
แล้วก็ถูกแชร์มาจากเฟซบุ๊คของคุณกิติศักดิ์นาคนิยม
โพสต์คลิปซึ้งกินใจของพ่อลูกคือหนึ่ง

วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความสุข
เนื่องจากแฟนผมเคยพูดว่าได้พลัดพลากจากพ่อมาตั้งแต่อายุสองเดือน
ผมเลยสอบถามชื่อนามสกุล

แม่ของแฟนผมจำนามสกุลได้

ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในการค้นหาจนเจอ
และวันนี้ ยี่สิบหก ปีที่แฟนผมได้เจอพ่อผู้ให้กำเนิด
ผมนี่ทั้งตื่นเต้นและตื้นตันใจอย่างมาก

ที่สามารถช่วยตามหาคุณพ่อของแฟนได้เจอกัน
เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนก็ดูแล้วก็ทราบซึ้งไปด้วย
แล้วก็ยินดีด้วยนะคะเป็นความปลื้มปริ่มอะคุณ
คือมันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรประการใดที่ทำให้เขาพัดภาคจากกัน
แต่แน่นอนล่ะความเป็นพ่อเป็นลูกนะยังไงเขาก็อยากจะเจอกัน
สุดท้ายคุณแฟนก็จัดให้เลย

ปีคุณคิดดูเขาพัดภาคจากกันแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนโตแล้วแบบนี้

ดูสิมันเป็นภาพที่ซึ้งมากมันไม่สามารถบรรยายออกมาได้ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนนะ
มันเป็นความรู้สึกที่ทราบซึ้งปลื้มอกปลื้ม
ดูสิครับ อันนี้ต้องชื่นชมคุณแฟนของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะที่เขาอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนเขาด้วยแบบนี้
ใช่แล้วก็รู้แค่นามสกุลเท่านั้นแล้วก็ไปตามหาไปจนเจอ โอ้โหเป็นเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยจริงนะ
สุดยอดเลยค่ะยินดีด้วยนะคะที่ได้พบกันอีกครั้งถึงแม้ว่าจะรอมานาน ยี่สิบหก ปีก็ตาม
บางคนชอบเซอร์ไพรส์แฟนด้วยการซื้อของแบรนด์นงแบรนด์เนมกระโปรงกระเป๋าลงโอ้โหเป็นสายปงสายเปย์สุดท้ายก็โดนเท
นี่เจอหนุ่มคนนี้เขาเซอร์ไพรส์แบบนี้โอ้โหมันทราบซึ้ง แล้วไม่โดนเทด้วย
ถูกต้องสุดยอดเลยครับผมน้ำตาไหลเลย